เห็นคอมเมนต์นี้นะคะ ก็ต้องมาทำหน้าที่เภสัชกันหน่อยค่ะ

ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยบินว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนใช้ได้
บินก็เลยรวบรวมข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะ
โดยแหล่งอ้างอิงหลักของบินเนี่ยมาจากคณะเภสัชมหิดลคณะของบินเองค่ะ
แล้วก็อีกหลาย ๆ แหล่งนะคะ เช่นประกาศทางการออกมาเบนก็จะเอามาอัปเดตด้วย
มาค่ะ มารู้จักให้มากขึ้นกัน
ก่อนอื่นนะคะในภาพนะคะก็คือฟ้าทลายโจรค่ะ
เรียกว่าเป็นพืชเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นอัน อันเนี้ยคือพืชนะคะ
แต่สิ่งที่เราโฟกัสในการใช้รักษาโควิดนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนั้นคือ
ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญนะคะ ที่เราโฟกัสในการรักษาโควิด สิบเก้า ค่ะ
ดังนั้นทุกคน get แล้วนะคะว่าเวลาเราอ่านหลังขวดบรรจุพวกฟ้าทลายโจรเนี่ย
ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสารออกฤทธิ์จริงๆอะมีเท่าไหร่เนาะ
ทีนี้เข้าสู่คำถามว่าเราใช้รักษาโควิดได้จริงไหมใช้ป้องกันได้จริงหรือเปล่า
ในส่วนของการป้องกันนะคะ ยังไม่ได้มีข้อมูลออกมาอย่างมีนัยสำคัญนะว่า
มันสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้บอกได้นะว่า
มันสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ แต่เรื่องการรักษามีค่ะ แล้วก็ออกเป็นประกาศจริงจังด้วย
ฟ้าทะลายโจรนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยจะใช้ใน สอง กรณีหลักๆค่ะ
กรณีแรกคือผู้ที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกกรณีค่ะ ไม่ว่าจะไม่มีอาการ มีอาการน้อย
หรือว่าผู้ที่รอรถพยาบาลไปส่งอยู่ก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ก็คือได้สัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อมานั่นเอง
โดยทั้งสองกลุ่มนะคะ จะมีขนาดยาที่ใช้เหมือนกันค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ
หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะใช้เป็น หกสิบ มิลลิกรัมเช้า หกสิบ มิลลิกรัมกลางวัน แล้วก็ หกสิบ มิลลิกรัมเย็นค่ะ
ซึ่ง หกสิบ มิลลิกรัมนี้หมายถึง andrographolide นะ ไม่ใช่ Andrographis paniculata
ยกตัวอย่างเช่น ฟ้าทะลายโจรยี่ห้อหนึ่งเขียนว่ามีแอนโดรแกรฟาไลด์ สิบสอง มิลลิกรัมต่อเม็ด
เราต้องกิน ห้า เม็ดเพื่อให้ได้ andrographolide หกสิบ มิลลิกรัมถูกไหม
หมายความว่าเราก็จะต้องกิน ห้า เม็ดเช้า ห้า เม็ดกลางวัน ห้า เม็ดเย็นเพื่อให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมทั้งวัน
ส่วนข้อห้ามนะคะ ห้ามกินในคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเพราะว่าอาจจะทำให้ทารกพิการได้นะ
แล้วก็ข้อควรระวังที่สำคัญมากๆ และทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงก็คือ คนที่กินยาเยอะๆ หรือว่ากินยาโรคประจำตัวอยู่
ฟ้าทลายโจรตีกับชาวบ้านเยอะมากค่ะ เพราะว่าเขาไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำลายยา
แล้วจะเป็นยังไงคะ ยาบางตัวก็อาจจะไม่ถูกทำลาย แล้วทำให้มัน overdose แล้วทำให้เกิดพิษต่อร่างกายค่ะ
หรือว่ายาที่ทำให้เลือดแข็งตัวน้อยลงไม่แข็งตัวนั่นเอง แต่ก็มีอีกเยอะนะ ทั้งยาความดันยาไขมันก็ตีได้หมด
ดังนั้นนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ก่อนใช้ให้ปรึกษาแพทย์เภสัชก่อนนะ
ฟ้าทลายโจรครั้งที่แล้วไปแล้วนะคะ ก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นบินอยากให้ทุกคนมาทวนพร้อมๆกันก่อนนะ
นะคะ ก็คือฟ้าทลายโจรเนี่ยจะใช้ใน สอง เคส
นะคะ ก็คือเคสที่ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดแล้วนะ
ไม่ว่าจะไม่มีอาการมีอาการเล็กน้อยหรือว่ารอรถพยาบาลอยู่นะคะ

ใช้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา ห้า วันเท่านั้นนะคะ
วันเท่านั้น ถ้ามากกว่านี้อาจจะผลข้างเคียงได้นะ

ขอบคุณอาจารย์ทางคณะเภสัชมหิดลมากๆค่ะ ที่ตอบคำถามให้นะคะ
แล้วบินก็มารวบรวมให้ทุกคนฟังค่ะและที่สำคัญนะคะ
บินได้ข้อมูลมาจากฐานข้อมูลเครื่องยาสมุนไพรคณะเภสัชมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยค่ะ

ทานใบสดเป็นอะไรไหมคะ ทานเป็นประจำเลย
จริงๆแล้วเนี่ยทางตำรายาไทยนะคะ การทานใบสดสามารถรักษาโรคบางโรคได้
เช่น เป็นไข้หวัดนะคะ ปวดหัวตัวร้อน
ซึ่งสาร andrographolide เนี่ยจะมีมากที่สุดในใบค่ะ
แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานใบเพื่อรักษาโควิดเองนะ

ปกติไม่สบายนิดหน่อยต้มใบกินแล้วดื่มเลย ได้ไหมคะ
แต่รู้สึกดีหลังจากทานค่ะ แล้วก็นำใบสดมาต้มเนี่ยมีข้อห้ามอะไรไหม
คำตอบคือไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะคะ
เพราะจริงๆการนำใบสดมาต้มทานนะคะ เป็นวิธีทางตำรายาไทยด้วยค่ะ
แต่จะไม่แนะนำให้ทานติดต่อกันนานเกินไปนะคะ
จะถ่ายเฉพาะเมื่อมีอาการ และเมื่อหายอาการควรหยุดค่ะ
ข้อต่อมาค่ะ ผลข้างเคียงฟ้าทะลายโจรมีอะไรบ้าง
อาการทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นปวดท้องท้องเดินคลื่นไส้อะไรแบบนี้นะคะ
แต่ที่ต้องสังเกตเลยเนี่ยคืออาการรุนแรงค่ะ
ถ้ามีผื่นขึ้น มือเย็น เท้าเย็น กล้ามเนื้ออ่อนแรง ต้องหยุดยาทันทีนะ

ซึ่งส่วนใหญ่อาการพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทาแหละก็คือช่วงประมาณ ห้า วันนะคะ
และขอย้ำเรื่องกลุ่มคนที่ห้ามใช้แล้วก็ข้อควรระวังในคนใช้ยาเหล่านี้นะคะ หนึ่ง.
ห้ามใช้ในคนตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ เพราะทำให้ทารกพิการได้นะ
ห้ามในผู้ที่แพ้ฟ้าทลายโจรนะ สาม
ถ้าใช้แล้วมีผื่นปากบวมหน้าบวม หายใจไม่ค่อยออกหยุดใช้ทันทีแล้วไปหาหมอ
พูดให้ง่ายก็คือพวกยาที่ทำให้เลือดเรามันเหลวอะ
เลือดอาจจะออกมากขึ้นได้นะ อันตรายมากๆ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญคือห้ามใช้การติดต่อเป็นระยะเวลาน
ๆนะ อันนี้ย้ำนะ ถ้าเกิดใช้นานๆเนี่ยอาจจะมีแขนขาอ่อนแรงหรือว่ามีผลข้างเคียงอื่นๆได้นะ
ถ้าจะให้สรุปให้ง่ายก็คือฟ้าทะลายโจรก็เหมือนยาเนาะ
คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ ถ้ามีอาการถึงใช้นะคะ เช่นอาการไข้หวัดเป็นต้นนะ
ส่วนในโควิดก็ย้ำอีกทีค่ะ เราจะต้องใช้แค่ ห้า วันเท่านั้นในโดสที่บินเคยบอกไปนะคะ
ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน แบ่งเป็น สาม มื้อนะ หกสิบ หกสิบ หกสิบ จ้า